เรื่องนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหช่วงนี้หน้าฝนฝนตกลงมานะครับ
ดังนั้นก็ต้องมีการขุดลอกท่ออะไรต่างนานา
แต่คราวนี้มันเกิดปัญหาเพราะว่าตรงนี้มันมีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
อุปกรณ์ก่อสร้างอยู่เต็มไปหมดเลยทรายเซยอยู่เต็มไปหมดเลย
และทรายมันไหลลงไปในท่อ
กลายเป็นว่าท่อมันระบายน้ำไม่ได้
และตรงนี้นะคุณนะตรงโครงการเนี่ย น้ำมันไม่ท่วม

มันไปท่วมที่ชุมชนและมันไปท่วมที่โรงเรียน
โรงเรียนนี่เขาเรียนสอนอะไรไม่ได้เลยนะ

ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากประชาชนชุมชนท่าทราย
แล้วก็ทางผู้มนวยการโรงเรียนสมานพิชากร

รวมถึงชาวบ้านชุมชนสายทอง

น้ำมันเข้าโรงเรียนหมดแล้ว
เพราะน้ำมันไม่ระบายครับ
ได้รับความเดือดร้อนจากการก่อสร้าง
โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู
เนื่องจากทรายก่อสร้างมันลงไปอุดท่อระบายน้ำ

พอฝนตกโอ้ใครซวยคุณ
ชาวบ้านสวยโรงเรียนสวย

น้ำก็ท่วมเข้าโรงเรียนสิครับ
บ้านเรือนประชาชนในชุมชนอีกประมาณสองร้อยหลัง

ภาพมันฟ้องนะตั้งแต่โครงการก่อสร้างเนี่ย ทรายเซยอะไรอุดเต็มท่อ
ส่วนที่โรงเรียนภาพมันฟ้องเห็นชัดเจน

คือเบื้องต้นปิดวันที่ห้าที่หกคือวันนี้วันพรุ่งนี้
แต่คุณครูกับผู้มนวยการบอกโหยังไม่แน่ใจเลย
ไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะแบบทำให้น้ำลดได้ไหม
และอีกอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์การเรียนมันเสียหายหมด

รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ
พอฝนตกหนักน้ำก็เริ่มท่วม
ตอนแรกสาเหตุเกิดจากอะไรนะ
ในรอบแรกนะก็เลยแจ้งไปทางเทศบาลนครนนทบุรี
จากนั้นมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็พบนี่แหละฮะ
โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ามีการกั้นท่อเอาไว้

แล้วก็มีทรายอยู่เต็มท่อไปหมดเลย
ชาวบ้านเขาไปบุกนะไปมุดดูเลยไว้ในท่อเนี่ย
มันมีอะไรบ้างทรายเต็มเลยคุณ
เออผู้มนวยการโรงเรียนบอกว่าโอ้ช่วยแก้ไขหน่อยเถอะ

ช่วยแก้ไขไม่ให้เกิดความเดือดร้อนต่อชาวชุมชนหน่อยฮะ
พอฝนตกทางโรงเรียนก็ได้แจ้งไปแล้ว

ทีนี้คือเขาละละเลยละเลยตรงส่วนนี้ไปนะคะ
เด็กนักเรียนก็ต้องหยุดเรียน
นี่ก็คาดว่าประมาณ สองถึงสาม วันกว่าโรงเรียนจะเปิดได้

อุปกรณ์เสียหาย สื่อ ของนักเรียนต่างๆก็เสียหาย
ห้องเรียนห้องพักครูก็เสียหายหมดทุกห้องค่ะ
อีกอย่างหนึ่งฝากหน่วยงานที่ รับผิดชอบนะคะ
ขอความกรุณาอย่างโรงเรียนเนี่ยนะคะ
เด็กนักเรียนประมาณเกือบสามสิบคน

ผู้ปกครองเดือดร้อนครูเดือดร้อน
บ้านใกล้เคียงก็เดือดร้อนนะคะ
ขอรบกวนพอแจ้งแล้วช่วย มาดำเนินการให้นิดนึงนะคะ

รอบแล้วใช่ไหมรอบแรกหยุดเรียนไปวันหนึ่ง
แล้วอันนี้เป็นรอบที่สองหยุดเรียนอีกสองวัน
แล้วถ้าเกิดมีรอบสามต้องหยุดเรียนสามวันนี้

ทีนี้ฮะทางสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีฮะ
คนที่ดูแลชุมชนก็คือนายวุฒิชัยมัดศรี
บอกว่าพอรู้ว่าน้ำท่วมชาวบ้านร้องเรียนมา

ในซอยติวานนท์สี่สิบสามน้ำท่วมทุกซอย
ชาวบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือนเดือดร้อน
ทีนี้ก็ไปโผล่มุดดูตามท่อในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลย
อ้าวมีการตอกเสาเข็มลงไปใต้ดิน
ทีนี้ได้มีการพูดคุยกับวิศวกรของโครงการ

วิศวกรแจ้งกลับมาแล้วคุณว่า
เมื่อคืนนี้นะ ได้นำเครื่องจักรขุดเอาทรายออก ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังและทำให้น้ำในท่อมันระบายได้
หากสามารถนำทรายออกมาได้ทั้งหมด
ว่าน้ำในชุมชนจะลดลงเพราะสามารถระบายลงคลองบางตลาดได้
ส่วนเรื่องความเสียหายและเรื่องระยะยาว
ต้องคุยกับบริษัทรับเหมาว่าจะมีการชดเชยกันอย่างไร
น้ำท่วมขังที่ทำให้เกิดความเสียหายและหนึ่งนะต้องรับผิดชอบ
สองป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้อีก
คุณเดี๋ยวทรายมันไหลลงไปอุดตันหมดนะ
คุณเอาเข้าใจนะว่าการสร้างรถไฟฟ้ามันจะทำให้เราสะดวกสบาย
แต่ไม่อยากให้มีภาพจำแบบตอนก่อสร้างเงยขึ้นไปข้างบน
กลัวอะไรจะล่วงลงมาก้มหน้ามองดูอ้ำไปอุดตันท่อทำน้ำท่วมแบบนี้อีก